ดัชนีหนึ่งนอกเหนือจากสายด่วนที่ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดเมื่อวานนี้

ดัชนีหนึ่งก็คือคนในวงการบันเทิง

ที่เราสามารถรับรู้หรือว่าเห็นความเคลื่อนไหวเนี่ย
ตั้งแต่ปีใหม่จนถึงวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ามีคนบันเทิงติดโควิดไปแล้ว

อ้าวมิกโดนซะ แล้ว คุณ มิก คุณมิกทองระยะนะคะต้นสังกัดนะคะ
คือช่องเจ็ดเนี่ยได้แจ้งในเพจหลัก

คุณมิกเนี่ยติดเชื้อนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่าง
รอเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ
คุณมิกได้ทยอยแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ใกล้ชิด
ให้ตรวจหาเชื้อและกักตัวตามมาตรการที่ถูกต้อง
งานต่างทั้งหมดถูกเลื่อนออกไป
จนกว่าจะรักษาหายเป็นปกติค่ะ
นี่คือล่าสุดเลยนะคะนี่คือคุณมิคทองระยะ

ก่อนหน้านี้ค่ายนาดาวต้นสังกัดของนักแสดงวัยรุ่นชื่อดัง

คุณพีพีกริจก็โพสต์แจ้งข่าวนะคะติดโควิดสิบเก้า
เพื่อนนักแสดงอีกสองท่านคือบิลกิ้นพุทธิพงศ์และไอซ์พาริส
ซึ่งใกล้ชิดกันไปตรวจมาแล้วแต่ผลเป็นลบก็กักตัวเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้วันเดียวเนี่ยโอ้โหคือถ้าใครอยู่ในโลกออนไลน์จะเห็นเลย
ดาราติดโควิดกันหลายรายเลยนะคะ
ทั้งนักแสดงพิธีกรอองตวนปินโตแด็กซ์ร็อกไรเดอร์
วงการลูกทุ่งก็มีลำไยหายทองคำแจ้งติดโควิด
แล้วก็หมอลำดังแพรวพราวแสงทองรวมถึงแฟนหนุ่มคุณบิ๊ก
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ติดโควิดด้วยเช่นเดียวกัน
ทีมข่าวบันเทิงเขารวบรวมมาให้ดูนะคะ
สถานการณ์โควิดละลอกนี้ย้อนตั้งแต่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ หก
คือวันนี้เนี่ยติดไปแล้วสิบสี่คน
ไล่มาเลยค่ะตั้งแต่นางเอกช่องสามวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม
คุณพายรินรดาติดหลังจากไปฟิตติ้งละครเรื่องใหม่
คาดว่าติดจากทีมงานในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม อืม
คุณเค้กนันทวัฒน์พี่ชายของพายก็แจ้งข่าวติดโควิดค่ะ
วันเดียวกันมะนารานักร้องแดนใต้
ก็ติดสายพันธุมิคอนส่งท้ายปี
อันนี้ยังไม่รู้ว่าติดมาจากไหนนะคะ
มกราคมต้นปีเลยพระเอกนักร้องช่องเจ็ดคุณโก้วสิน
ก็แจ้งข่าวติดโควิดรับปีใหม่เลยนะคะ
วันต่อมาวันที่สองเพื่อนสนิทของคุณโก้วสิน
ที่ชื่อบิ๊บศิรสันเป็นนักร้องวงเดียวกันก็ติดโควิด
วันต่อมาวันที่สามคุณลำไยหายทองคำประกาศติดโควิด
ชนบุรีก็เยอะเลยช่วงนี้นะครับ
ก็วันเดียวล้านคนนะคะแล้วก็เธอก็ไปที่ดูไบแล้วก็ไปกักตัวที่ดูไบนะคะแวดวงหมอลำนะคะแพรวพราวแสงทองกับแฟนหนุ่ม
บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ติดเมื่อวานนี้นะคะ รวมถึงอองตวนปินโต พิธีกรดังประกาศติดโควิด
เช่นเดียวกับพีพีกฤษฏ์และล่าสุดวันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปละค่ะ พระเอกดังคุณมิกทองระยะค่ะ ก็ต้องกลับมารักษาระยะห่างอย่างเข้มข้นนะคะ
นี่เขาบอกกลัวเรากลัวคนดูเหงานะถ้านักข่าวติดโควิดพวกเราคงเหงาน่าดูน้องเบิร์ตน้องกระเตนอย่าติดกับเขาเด้อจะพยายามรักษารักษาตัวเองกันให้ดีที่สุดครับ